รู้ก่อนร้อนร้อนหนาวมาแล้วกับคุณคุปตนันสวัสดีนะครับ
สดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

จากที่บ่นกันมาอาทิตย์ก่อนฝนตกเยอะจังเลย
พูดถึงร้อนขอร้อนนี้นิดเดียวนะฮะ
คุณผู้ชมส่งเฟสส่งไลน์มาเรื่องร้อนเยอะเลย

เอาใจแต่นายขุดแต่ดินขายไม่ดูลูกบ้านเลย

ในเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่คุณผู้ชมเนี่ย

คุณยุวาพรกบินร้อนยังเลย
เดินทางก็อย่าใจร้อนแล้วกันนะครับ
อากาศร้อนจากมหาสารคามนะครับ

ลำปางก็ร้อนมากนะครับจากคุณแซม เอฟ ซี กรุงเทพก็ ร้อนเหมือนกัน นะครับวันสองวันนี้ก็เปิดโอกาสให้ใครใครที่จะซักผ้าซักผ้านวม ได้ทำกิจกรรมนี้ไปก่อนเพราะว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปก็คาด การณ์ว่าจะมีฝนตกมาอีกแล้ว ดัง นั้นใครจะ ล้างรถซัก เออ ใช่ครับอา อือฮึ ครับอ้าว เห รอ ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมี การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ของไทย ฝน มากน้อยแค่ไหนค่ะ แบบ ไทย ๆ ดู บ้าง เออ
ปีนี้นะครับเป็นอย่างไรอะ ปีนี้เนี่ยนะครับสำหรับการคาดการณ์การพยากรณ์ ครับ
สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างที่หลายคนทราบกันนี้ก็คือนางสงกรานต์คือนางกาลกินี
นะครับนางกาลกินีเนี่ยนะครับปีนี้เข้ามาในเวอร์ชันนอน
นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่ไทยเนี่ยนะครับนี่เป็นเวอร์ชันนอนหลับตาด้วย
เพราะว่าเขาเปลี่ยนตอนตีสองเปลี่ยนปีใหม่ตอนตีสองดังนั้นต้องมาหลับตา
นอนมา นอนมา เปลี่ยนตอนเช้า ก็จะยืนอ่านอนมา
ก็จะมีทั้งยืนทั้งนั่งทั้งนอนแบบนี้
นะครับปีนี้มาตอนกลางคืนตอนแบบดึกก็จะนอนแบบนี้

ปีนี้เป็นเกณฑ์พระพิรุณ
เกณฑ์พระพิรุณเนี่ยนะครับอังคารเป็นอธิบดี
เขาบอกว่าบันดาลให้ฝนตกสามร้อยหา
หาหนึ่งก็เท่ากับเอาผาดเอาบาทพระขนาดกลางไปไปวางไว้กลางแจ้ง
รอจนกว่าฝนตกจนเต็มนะครับเรียกว่าหนึ่ง
เขาจักรวาลหนึ่งร้อยยี่สิบ หา ตกในป่าหิมพานต์เก้าสิบ หา ตกในมหาสมุทรหกสิบ หา แล้วก็ตกในโลกมนุษย์
สามสิบ ห่านะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับเขายังมีการคาดการณ์เป็นเกณฑ์ธาราธิคุณ ครับ
เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์เกี่ยวกับพยากรน้ำโดยเฉพาะ
เขาบอกว่าปีนี้น้ำมากและที่สำคัญอาจจะเกิดน้ำท่วมด้วย
ได้คุยกับโหนที่เขามาทำนาย
บอกว่าปีนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมในช่วงปลายปีอาจจะต้องระวังหน่อย
เฉพาะสงกรานนี้เหรอคะ ตั้งแต่
ตั้งแต่สงกรานนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นสงกรานหน้าเลย
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังกันหน่อย
แล้วนอกจากโหนที่ทำนายเรื่องของฝนที่ซึ่งดูจากนางสงกรานต์แล้วมีมีเรื่องอื่นมาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
จะใช้เกณฑ์พญานาคเป็นเกณฑ์
ซึ่งปีนี้เขาบอกพญานาคมีสี่ตัวทำนายว่าต้นปีฝนจะน้อย
กลางปีงามก็คือมีฝนตกพอสมควรนะครับ
ทำให้ปีนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนที่จะเทลงมา
นี่คือการคาดการณ์ตำราไทยซึ่งได้คุยกับโหนหลายคนเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะแม่น

คล้ายปีที่แล้วเลยนะที่บอกว่าปลายปีมากเนี่ยมากจนน้ำท่วมไงภาคใต้ นะครับ
แล้วก็นางสงการปีนี้เขาบอกว่าตรงกับปี๕๔
ก็คือปีที่เราเจอน้ำท่วมนี่อาจจะต้องระวังหน่อยเป็นคนเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณหลายสิ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณตั้งแต่ต้นปี
ทีนี้มาดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราบ้างนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เองมีการคาดการณ์มาแล้วว่า
งกรานปีนี้หลายคนที่จะไปเที่ยวภาคอีสานภาคเหนือ
จะต้องเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนี่ครับ
นี่คือการคาดการณ์กลุ่มก้อนเมฆดูบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางดี
วันสองวันนี้กลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตานะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่มาจากจีนเห็นไหมครับ
ค่อยแผลลงมานะครับนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็จะเริ่มมีกลุ่มเมฆปกคลุมแล้ว
อากาศจะเย็นลงแต่ว่าภาคเหนือภาคกลางเนี่ยจะยังคงร้อนอยู่นะครับ
ดูอุณหภูมิวันนี้ในช่วงกลางวันสูงสุด
คงอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียตนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
คำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ อุณหภูมิยังคงทรงๆนะครับ
พรุ่งนี้ภาคเหนือภาคกลางเนี่ยเห็นไหมฮะยังคง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แต่ว่าภาคอีสานอุ่นขึ้นแล้วนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจาก สิบสองถึงสิบห้า เนี่ยนะครับ
จะมีมวลอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของไทยนะครับ
อากาศเย็นที่แผลลงมานี้มาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่วันสองวันนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้สภาพอากาศมีการแปรปวนเกิดขึ้น
อย่างที่ได้ทราบกันก็คือมีลักษณะเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ
ที่สำคัญมีอีกหนึ่งปัจจัยโผล่เข้ามานะครับ

เขาลอยขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็ลอยได้สูงกว่าเดิม

กลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้ง

สามารถทำให้เกิดเป็นลักษณะฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกได้
ดังนั้นต้องระวังเลยลูกเห็บลมแรง

อันนี้คือเขาเป็นลมเกิดจากลมประจำถิ่นหรือว่าอะไร

ในช่วงนี้ ทุกปีเลยก็จะแผลลงมา

ใช่นะครับนี่คือสิ่ง ที่ต้องระวังครับ

ลักษณะการเกิดฝนจุดไหนจะ
เจอฝนจุดแรกเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ

สีเขียวเนี่ยเป็นจุดที่มีการคาดการณ์ว่า

เดี๋ยวคำนวณต่อไปจะมีกลุ่มฝนค่อยโผล่มา
ตั้งแต่วันพุธวันพุธเป็นต้นไปภาคอีสาน

เป็นลักษณะเป็นแถบยาวเลยนะครับ
วันพุธช่วงบ่ายนี่หลังจากนั้นก็จะเข้ามา

นี่พบว่ากินพื้นที่ทั้งภาคเหนือ
ภาคกลางในตอนบนนะครับภาคอีสาน

ต้องระวังหน่อยเพราะมีฝนตกหนักด้วย

ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย

ต่างประเทศอากาศเป็นยังไงฮะ ครับเดี๋ยวไปติดตามชมกัน

โปรดติดตามตอนต่อไป